ไปดูปากซอยสุขุมวิทร้อยหนึ่งทับหนึ่งหน่อยได้ไหมฮะตึกเอียง
นี่มันแถวบ้านผมเลยแถวบ้านเก่าเลย
ไม่ใช่หอเอ็นเมืองปีซ่า
แต่เป็นอาคารพาณิชย์เอียงครับ

คนที่เขาผ่านไปผ่านมาเขากลัวดิ
เป็นอดีตวิศวกรโยธาโพสต์ภาพอาคารพาณิชย์นี้อยู่ริมถนนสุขุมวิท
ปากซอยสุขุมวิทร้อยหนึ่งทับหนึ่งนะครับลักษณะมันเอียงเอียงลงเรื่อยเอียง
เอียงเอียงเรื่อยนะครับคือเอียงจนหน้าเชิดอะ
หน้าอาคารเชิดนี่ด้านหลังอาคารนะครับแล้วมีหลายห้องประกาศขาย
แล้วแต่ส่วนใหญ่นะครับก็ยังทำการค้าการขายกันอยู่
ตึกนี้เนี่ยเป็นอาคารพาณิชย์สี่ชั้นดอมปลูกติดกันสิบสี่คูหานะครับ
ครูหามีเจ้าของตึกที่มีปัญหาคืออาคารหลังสีฟ้านี้
คือมองด้วยตาเปล่าก็เห็นแล้วว่าเอียงนะครับในตึกเนี่ยก็มีพื้นที่
เทลาดเอียงไปทางด้านหลังของตัวบ้านตัวตัวอาคารนะครับ
แล้วก็ต้นเสาและคานบ้านก็เอียงเออลุงสันเจ้าของร้านเบเกอรี่
ที่ท่านอาศัยอยู่ที่ตึกนี้เล่าบอกว่าที่ตึกมันเอง
เพราะว่าแต่ละครูหามีการต่อเติมอาคารทำให้ตึกมันซุดเอียง
เคยมาตรวจสอบแล้ว แม้ว่าจะพอพักอาศัยได้
เพราะว่าหลายคนก็ยังอยู่ในตึกนี้แต่ชาวบ้านเขากังวลกันไง
ถ้าสักวันมันถล่มลงมาจะทำยังไงนะครับ
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบอีกทีดีไหม
ล่าสุดครับคุณวิษณุทรัพย์สมพลท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วพบว่าอาคารหลังนี้
สร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะฮะ ก็ไม่เก่าเท่าไหร่นะ สิบ ปี อ่า สี่ปีนะ
ก็เริ่มมีความลาดเอียงแล้วนะครับตึกก็เอียงมาเรื่อย
ขณะที่ไปตรวจสอบตึกเอียงนะครับชาวบ้านก็ร้องเรียน
ถึงการระบายน้ำของห้างสรรพสินค้าที่ทำให้น้ำมาท่วมขังในอาคารด้วย
เพิ่มไปอีกเรื่องหนึ่งเลยไหนท่านจะตรวจสอบแล้ว
คือแถวนั้นจะมีห้างใหญ่อยู่ห้างหนึ่ง อ่า
ครับ ปฏิกิริยาของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ว่ายังไงล่ะ
ผู้ว่ากอทมบอกว่าตึกเอียงนี้เป็นมานานสิบห้าปีแล้ว
สั่งให้เจ้าหน้าที่เร่งตรวจสอบเพราะว่าเรื่องนี้ท่านซีเรียสนะฮะ

ต้องเป็นเรื่องที่ ซีเรียสครับต้องดูเพราะว่ามันมีผลกับเรื่องความปลอดภัยของคนด้านนอกด้วยและคนในอาคารด้วยครับ
แต่มันก็เป็นมันระยะหนึ่งนะเข้าใจว่าเป็นมาปีแต่ว่าหลักแรกๆคือต้องดูว่ามันยังมีความต่อเนื่องในการทรุดตัวหรือเปล่า หรือว่ามันหยุดแล้ว ซึ่งเนี่ยมันสามารถใช้มอนิเตอร์ได้ว่า
การการทรุดตัวมันยังมีการ หมุนตัวเพิ่ม หรือว่ามันหยุดแล้ว ถ้าหยุดแล้วสภาพมันเป็นยังไงความปลอดภัยเป็นยังไงครับ เทคนิคเนี่ยคงต้องเข้าไปตรวจ นอกจากเรื่องตึกเอียงนะครับเรื่องของความปลอดภัยบนทางม้าลาย
ก็มีคนฝากผู้ว่าไปเพียบเลย

นี่ครับที่นักเรียนโดนรถชนนะครับตรงทางม้าลาย
วันนี้มีอีกเหตุการณ์หนึ่งครับเกิดขึ้นบนทางม้าลายเช่นเดียวกัน
คุณครูโรงเรียนวิชูทิศเขาดินแดงกรุงเทพมหาน

ถูกมอเตอร์ไซค์เฉียวได้รับบาดเจ็บครับที่หน้าโรงเรียนเลย

นี่ ทงแดงสองจุดเลยนะวันก่อนพญาไทใช่ป่ะ นะครับ ใช่ใช่

แล้วคุณจะอ้างว่าไม่เห็นทางมาลายมันก็ต้องเห็นทงแดงป่

นี่ไงนะครับรถไม่หยุดชนคุณครูเจ็บเลย
คุณครูอภินันดำเกลี้ยงครับครูชำนาญการพิเศษนะครับ
ได้รับบาดเจ็บก็เล่าบอกว่าตรงนี้ไม่รู้ทำไมรถไม่ค่อยชะลอกัน
ทั้งที่ทางมาลายชัดเจนอยู่หน้าโรงเรียนเนี่ย
แม้จะพยายามแก้ปัญหามาเป็นสิบปีแล้วแต่ก็ยังเกิดเหตุซ้ำซาก
ที่สำคัญนะจุดนี้มันไม่มีสัญญาณไฟจราจรอืม
ท่านก็ฝากถึงคุณชาติชาตินะครับ
ก็ดูเรื่องของความปลอดภัยของนักเรียนให้หน่อยของครูให้หน่อย
โอ้ยหัวนี่นะฮะ ตรงหัวตรงตรงหางคิ้วขวาเนี่ย เป็นรอยถลอกนะครับ อืม
เช้านี้คุณชาติชาติไปวิ่งออกกำลังกายข้ามสะพานพระรามแปดครับ
ไปพูดถึงความปลอดภัยของเด็กนักเรียนซึ่งส่วนใหญ่พบว่า
นั่งมอเตอร์ไซค์ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนเนี่ยหลายคนไม่สวมหมวกกันน็อก
คือตอนนี้ก็มีหน่วยงานเอกชนนะเอาหมวกกันน็อกมา
ส่วนการชุมนุมในเย็นวันนี้ล่ะวันนี้ก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
สิทธิในการแสดงออกนะครับเป็นความอิสระตามประกอบระบอบประชาธิปไตย
ก็อยากจะให้อรุมอร่วยกันนะครับ
กรทมก็นะฮะจะดูแลให้เป็นอย่างดีครับ
ก็จะทำให้เกิดความเรียบร้อยนะครับ